พูดถึงเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
คุณมนฤดีบอกไปแล้วค่ะแพร่ไปหลายกลุ่มอาชีพ
พาคุณผู้ชมไปดูนักการเมืองก่อนเลยนะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มคณะรัฐมนตรี
วันนี้นะคะการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
คนไม่ได้เข้าร่วมการประชุมนะคะก็จะแบ่งออกไปนะคะ
คนขอกักตัวสองคนก็ไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่
แต่หนึ่งคนเนี่ยตรวจแล้วและพบว่าติดเชื้อด้วยนะคะ
ก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
เพราะว่าอาการเนี่ยไข้สูงไข้สูงถึงขั้นสามสิบแปดองศาเลยนะคะ
แล้วพอตรวจเชื้อปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้าค่ะ
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นะคะนายศักดิ์สยามเป็นหนึ่งในรัฐมนตรี
ถูกต้องสงสัยว่าไปเที่ยวแถวสถานบันเทิงแถวทองหล่อนะคะ
ซึ่งพบการแพร่ระบาดเรื่องนี้เจ้าตัวออกมาปฏิเสธนะคะ
และเมื่อวานนี้ก็ได้ระบุกับสื่อว่าร่างกายแข็งแรงดี
ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า ครบโดสด้วย
ครบสองเข็มใช่ไหมคะครบโดส แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
แต่ต่อมานะคะภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพช่วงเช้า
ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์มานะคะเป็นช่วงที่ท่านสายหน้าเลย
เพราะว่านักข่าวถามรอบที่สองว่าท่านท่านไปเที่ยวมาหรือเปล่า
ท่านสายหน้าท่านบอกไม่ได้ไป
แต่ทีนี้ตอนบ่ายเจ้าหน้าที่หน้าห้องของนายศักดิ์สยาม
ไปตรวจโควิดพอผลออกมาติดโควิด สิบเก้า
นายศักดิ์สยามก็เลยประกาศตัวเลยว่าเดี๋ยวขอกักตัวสิบสี่วัน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปเที่ยวทองหล่อเลยนะ
และพอเข้าไปที่โรงพยาบาลตรวจโควิด สิบเก้า
เจอค่ะ นายศักดิ์สยามชี้แจงเพิ่มเติม
เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนว่าก่อนหน้านี้

จะต้องฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่สองอืม

นี่คือคนแรกที่เป็นผลยืนยันออกมานะคะ

เพราะว่านายศักดิ์สยามไปร่วมงานทำบุญครบรอบการก่อตั้งพักภูมิใจไทย
เนี่ยค่ะตามภาพนี้แล้วก็มีทั้งสื่อมวลชนทั้งที่มาภายในงานเยอะมากนะคะ

ในงานนี้มีรัฐมนตรีของพักมีสอสอของพักเข้าร่วม
รวมถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้นายอนุทินก็เลยจะต้องประชุมครม.ผ่าน video conference นะคะจากบ้านพัก
ซึ่งผลการตรวจของนายอนุทินเมื่อวานนี้พบว่าไม่ติดเชื้อ
และมีภูมิคุ้มกันต่อโรคในระดับที่สูง
เนื่องจากคุณอนุทินครบของจริง

ครบสองเข็มของแท้เลยฉีดวัคซีนนะคะ
ส่วนรัฐมนตรีและสอสอของพักภูมิใจไทยรายอื่น
ก็ตบเท้าเข้าตรวจโควิดสิบเก้าที่สถาบันบำราชนรดุลตั้งแต่เช้าเลย
แต่อย่างไรก็ตามพอตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ยืนยันนะคะ
ตรงกันว่าจะกักตัวสิบสี่วัน
เช่นเดียวกับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่นำสสพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนนะ
ไปร่วมงานทำบุญพักภูมิใจไทย
ก็บอกขอขอกักตัวด้วยเหมือนกันสิบสี่วันนะคะ

นักการเมืองนะคะที่อยู่ในภาวะเสี่ยงก็จะต้องกักตัวไป
ทีนี้การแพร่ระบาดในวงการเมืองเนี่ยค่ะ
ก็เลยทำให้วันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยค่ะ
บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความเงียบเหงาทีเดียวล่ะ
แล้วก็มีรัฐมนตรีกว่าสิบรายที่ไม่ได้เข้าประชุม

ในจำนวนนี้มีรัฐมนตรี เก้า รายค่ะ
ขอลาการประชุมเพื่อกักตัว สิบสี่ วัน

เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อ
นอกจากนี้ก็มีรายงานข่าวจากที่ประชุมครม.

ว่าในที่ประชุมคอรมอล
โดยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้รายงานนะคะ
ว่าขณะนี้สถานการณ์ก็ยังทรงๆอยู่คงยังไม่มีมาตรการอะไร
ออกมาเพิ่มเติมแต่ว่าขอประเมินสถานการณ์อีกสัก สองสามวัน
นะคะสองสามวันข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวประเมินกันอีกทีอย่างไรก็ตามค่ะนายกรัฐมนตรีกำชับครม.ตอนหนึ่งนะคะว่าให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีอย่าให้ไปติดโควิด สิบเก้า มาอีกนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเป็นห่วงนะคะ ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดที่
เกิดขึ้นมันจะอยู่ในระดับใดหรือกลายเป็นเรื่องของการกลาย
สายพันธุ์หรือไม่นี่เป็นเรื่องมาตรการด้านสาธารณสุขที่
คณะแพทย์กำลังหารือกันในขณะนี้นะคะ พร้อมกันนี้ต้อง
เร่งรัดการเรื่องของการฉีดวัคซีนให้เร็วมากยิ่งขึ้นฟัง
เสียงนายกค่ะ
ก็จำเป็นต้องปิดสถานที่บริการบางแห่งบางพื้นที่ไป
ครับ และถ้าหากว่ามีการตรวจสอบพบ ว่าจัดจัดทำมาตรการไม่พร้อม
ในการสถานการณ์โควิดก็จะปิดโดยทันทีเพิ่มเติมอีกนะครับผมก็อยากจะปิด
ทั่วไปทั่วทั่วประเทศหรอกนะ เพราะผมก็เข้าใจนะครับ
แต่ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองและครอบครัว
อย่างไรนะครับการสนุกสนานการบันเทิง ก็ขอให้ทุกคนได้ได้
มีหลายกิจกรรมนะที่เขาเตรียมจัดสำหรับวันสงกรานยกเลิกไปเยอะแล้ว
สงครานที่บุรีรำตอนนี้ก็ยกเลิกแล้ว
งานสงการที่ถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นก็ยกเลิกแล้ว
และตอนนี้งานสงกรานนะคะเพราะว่าที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลที่เขาจะจัดขึ้น
แต่จริงไม่ใช่งานสาดน้ำอะไรแต่อย่างใดนะแค่เป็นงานรวมกลุ่มการทำบุญยังยกเลิกเลยอะค่ะ